เสียงเรียกร้องจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะภาคการเมือง
ว่ากรกตเปิดสูตรหน่อยได้ไหมจะใช้สูตรไหนในการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
วันนี้พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
บอกว่าตอนนี้กรกตยังไม่ได้คำนวณสอสอบัญชีรายชื่อนะครับ
เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปค้นเจตนารมณ์ในการร่างกฎหมายก่อน
เพราะต้องไม่ลืมว่ากรกตคือผู้ใช้กฎหมายไม่ใช่คนร่างกฎหมาย
สุดท้ายจะมีมติใช้สูตรไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
และเก้าพฤษภาคมนี้จะประกาศรับรองรายชื่อสอสอทั้งหมดอย่างแน่นอน
ปัจจุบันนี้กกตยังไม่ได้คำนวณออกมานะครับครับก็ขอชี้แจงให้ทราบด้วยนะครับ
การการตรวจสอบเรื่องพวกนี้จริงแล้วก็เป็นเรื่องทางคณิตศาสตร์
ที่เอามาเขียนเป็นกฎหมายเนี่ยนะครับซึ่งตรงเนี้ย ปกติจะมี
ปกติการเขียนกฎหมายอันนี้จะต้องมีแบบแบบถึงจะเขียนนะครับ
ก็คงคงต้องไปดูทั้งสนชด้วยนะครับว่าตอนร่างฉบับ มาตรานี้มาเนี่ย
มีต้นร่างหรือแบบมาอย่างไรบ้างนะครับเราก็ต้องอย่างนั้น
เพราะว่าการตีความก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
ก่อนที่กรรมการที่ท่านจะท่านจะบอกว่าเป็นแบบนี้ก็ต้องไปดูก่อนครับว่า
แล้วก็ต้นร่างของกฎหมายเจตนารมณ์ของกฎหมายมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง ทางกกตบอกว่าก็น่าจะภายในสัปดาห์นี้น่าจะบอกได้ว่าจะใช้สูตรไหน เดี๋ยวแล้วก็ไปคูณไปคูณกันเองใหม่ ไปบวก ลบคูณหารกันเองใหม่แล้วก็รอ ค่ะ อืม ใช่